โดนสั่งเร่งด่วนเลยนะคะสำหรับกรณีนี้
ส่วนเรื่องนี้ค่ะมาถึงใครที่ดูแลเด็กนะคะผู้ปกครองเนี่ย
วันนี้มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีคำเตือนออกมาเลย
เขาบอกว่าระวังนะคะเรื่องของการเลือกอาหารให้เด็กรับประทานในช่วงนี้
มีเด็กหกรายในห้าจังหวัดตอนนี้ที่ต้องเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าไปทานไส้กรอกคุณนัทพงศ์ โอ้ยเดี๋ยวไส้กรอกเนี่ย
มันเป็นอาหารยอดฮิตของเด็กเลยนะไส้กรอกกับไก่ทอด
ไก่ทอดกับไส้กรอก เนี่ย เออ เด็กชอบเลยอะแล้วก็แม่ก็เหมือนกับ
ก็ซื้อให้ลูกทานกันเป็นประจำเป็นอาหารพื้นฐานอยู่แล้ว
แต่มันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เขามีรายงานมาบอกว่า
เด็กหกคนที่อยู่ในห้าจังหวัดเนี่ยคือทานเข้าไปแล้วมันมีปัญหานะคะ
เป็นไส้กรอกไม่มียี่ห้อนะคะไม่มีเอกสารกำกับมาเปลือยแบบนี้ค่ะนะคะ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่เขาโพสต์นะคะเตือนภัยบอกระวังนะคะ
ซื้อไส้กรอกให้เด็กทานเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เจอผู้ป่วยเด็กสองคน
พี่น้องเข้าห้องฉุกเฉินอาการก็คือปากเขียวคล้ำเลยค่ะ
วัดออกซิเจนออกซิเจนในเลือดต่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาเจียนซึมสับสน
เกิดขึ้นหลังจากทานไส้กรอกเนี่ยค่ะไม่มียี่ห้อทานไปแค่หนึ่งถึงสองแท่งเท่านั้นเอง
ทานไปสองชั่วโมงประมาณสักสองชั่วโมงเนี่ยเด็กสองคนก็ไม่มีโรคประจำตัวอื่นด้วย
เจาะเลือดดูเลือดเป็นสีดำที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ
เขาเรียกว่าภาวะเมทฮีโมโกบิเนียนะคะฮีโมโกบินีเมียนะคะเนี่ยค่ะซึ่งล่าสุดเด็กสองคนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันเพจนะคะเพจซึ่งเป็นเพจที่จัดทำขึ้นโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ให้ความรู้นะคะ
โดยโพสต์เตือนให้เฝ้าระวังบอกอย่าทานไส้กรอกจากแหล่งที่ไม่ระบุแน่ชัด
หรือไม่น่าเชื่อถือ มีคำเตือนออกมาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ครับ
เขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเด็กป่วยด้วยภาวะนี้ค่ะ
เมทฮีโมโกลบินจำนวน หก รายด้วยกันนะคะ ใน ห้า จังหวัด
จังหวัดที่ว่าก็คือเชียงใหม่ สอง ราย เพชรบุรี หนึ่ง ราย สระบุรี หนึ่ง ราย
ตรังหนึ่งกาญจนบุรีหนึ่งว่ามันกระจายไปทั่วเลยนะคะทั้ง
หกเนี่ยมีประวัติเดียวกันเลยก็คือทานไส้กรอกที่ไม่มียี่ห้อไม่มีเอกสารกำกับแล้วอาการก็เป็นอาการเดียวกันเลยก็คือคลื่นไส้เวียนศีรษะเหนื่อยหายใจเร็วนะคะแล้วก็ปากซีดเขียว
ระดับออกซิเจนที่วัดปลายนิ้วต่ำแต่ยังไม่มีใครรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ซื้ออาหารให้เด็กทานนะคะ
ก็ล่าสุดเนี่ยทางเพจก็มีการโพสต์รูปภาพ
ไส้กรอกที่เด็กเนี่ยทานเข้าไปนะคะ
จังหวัดก็คือเชียงใหม่สระบุรีเพชรบุรี
คือลักษณะเหมือนกับหั่นมาทอดแล้วเหมือนกันเลยค่ะ
ไม่มียี่ห้อไม่มีวันสถานที่ผลิตไม่มีส่วนประกอบ
ไม่มีข้อมูลโภชนาการและไม่มีออย.
เนี่ยค่ะสังเกตว่าอาจจะเขาเขาตั้งข้อสังเกตบอกเนี่ยสามที่
แล้วเด็กกินเข้าไปแล้วมีปัญหาอาจจะมาจากแหล่งเดียวกัน
แต่ยังไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วมีผลิตภัณฑ์อื่น

ตอนนี้ก็ส่งภาพให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปสืบค้นนะคะการระบาดแล้ว
ในการผลิตไส้กรอกที่ไม่ได้มาตรฐานก็มีความเป็นไปได้
บอกว่าอาจจะมีการเติมสารไนเตรดไนไตรเยอะกว่าปกติ
แล้วพอไม่ได้ปรุงสุกไอสารตัวนี้มันก็ไม่ได้หายไป
เด็กกินเข้าไปก็เลยมีอาการค่ะ
คือปรุงสุกแล้วไอ้สารตัวนี้มันยังอยู่

ถ้าเขาใส่มากเกินไปเด็กก็เลยมีอาการค่ะ